อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่ากลายเป็นเรื่องโอละพ่อใหญ่โตไปเลยคุณค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปกับพี่ใหม่สุคลธวา

คือมีคนมาขอยืมเงินไปหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
แล้วก็ให้โอนมาเนี่ยเลขบัญชีเนี่ยพี่ใหม่เขาโพสต์แบบนี้เลย
เนี่ยธนาคารนี้ชื่อจีรศักดิ์ปานพุ่มนะคะ
ร้อนจนถึงพี่แมวจีรศักดิ์ตัวจริงต้องส่งข้อความไปคุยกันกับพี่ใหม่
ปรากฏว่า คุณรู้ไหมว่าเหตุการณ์ที่บอกว่าโอละพ่อเนี่ยคืออะไร
ก็คือปรากฏว่าน้องคนที่มาขอยืมเงินจากพี่ใหม่สุคลธวาเนี่ย
เขาชื่อจีรศักดิ์นามสกุลปานพุ่มตามบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านจริง
ก็คือมีคนชื่อนี้ในประเทศไทยทั้งหมดสองคน
ใช่ค่ะพี่แมวตัวจริงก็เลยต้องไลน์มาชี้แจงกับพี่แจ๊กกะรีนอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ฝากถามผู้รู้ด้วยว่าตัวเขาก็กังวลเนาะ
ชื่อนามสกุลตรงกันเนี่ยจะมีปัญหาอะไรยังไงไหมนะคะต้องทำตัวยังไง
ถ้าเกิดว่าคนที่ชื่อเหมือนกันเนี่ยทำเรื่องเอาไว้เราต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
ไม่รอช้าเลยคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยติดต่อทนายเจมส์คนดังมาไขข้อข้องใจ
การโพสต์ข้อความต่างลงในโซเชียลด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งใจร้อนโพสต์นะครับ
เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าในระบบของออนไลน์
ไม่ว่าจะเป็นไลน์ก็ดีเฟซบุ๊กก็ดีเนี่ยนะครับ
เขาใช้ชื่อนามสกุลซ้ำกันได้
ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าของเขาหรือชื่อนามสกุลนะครับ

เพราะว่าในส่วนของข้อความเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงชื่อซ้ำเยอะมาก
สมชายเนี่ยเคยมีคนหนึ่งที่ชื่อซ้ำถึงเจ็ดคน
ทางที่ดีเราก็ส่งหาถึงคนที่เป็นต้นเรื่องก่อน
ว่าที่คุณโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่ผมนะ
เพื่อให้เขาระงับความเสียหายให้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นเร็วกว่าดีกว่าการที่เราจะต้องไปแจ้งความ
คือฝากเตือนเอาไว้เลยละกันสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะ
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะชื่อและนามสกุลซ้ำกับใครหรือเปล่า
กรณีที่เป็นแบบนี้แล้วเจอคนที่แอบอ้างแล้วก็ชื่อแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เวลาคุณจะโพสต์ข้อความต้องใจเย็น
อย่าเพิ่งโพสต์เพราะคุณจะต้องเบลอชื่อ

อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอันนี้ทนายเจมส์ฝากเตือนไว้นะคะ
ไม่อย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าเป็นพี่แมวจิรษักปานพุ่มอย่างนี้เขามาฟ้องร้องเรา

แทนที่ว่าเราจะได้เรื่องได้ราว